เปิดปากกับภาคภูมิ
หนึ่งซึ่งเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศ ท่านผู้ชมทุกท่านอยากจะฟังอยากจะได้
ยินให้ชัดว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในการทำงานและจากนี้ไปเนี่ย
โดยเฉพาะในช่วงเวลาของการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นคำว่าทำแล้ว

และทำต่อทำแบบไหนอย่างไร วันนี้เปิดปากกับภาคภูมิผมอยู่กับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับประชาชนทุกคน ต้องขอบพระคุณท่านจริงๆฮะคือที่ผ่านมาถ้าจะสังเกตเนี่ยท่านไม่เคยให้สัมภาษณ์ ผ่านสื่อแบบนั่งคุยลักษณะอย่างนี้เลย นอกจากเจอน้องๆผู้สื่อข่าวตาม ไม่เคย ไม่เคยเลย จ้ะ
แต่ แต่สื่อข้างล่างที่ประจำทำเนียบไง ครับ
นะวันนี้ก็เออถือโอกาสมาชี้แจงอะไรได้บ้างเนาะอย่างที่ที่จะถามมาก็ จะตอบ ครับฮะ
คงไม่ต้องคงไม่ถึงขั้นชี้แจงน่าจะเป็นลักษณะเชิญเชิญท่านมาพูดคุยมากกว่าครับ

ดี ขึ้นมากแล้วดี ขึ้นมากแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะชนเป็นห่วงอยู่ ครับ

คือแผลก็เริ่มปิดสนิทแล้ว
แล้วจากนี้ไปแน่นอนว่าจะต้องมีการเลือกตั้งมีการเลือกนายกกันใหม่
ท่านนายกบอกว่าทำแล้วทำอยู่และทำต่อ ในส่วนที่ผ่านมาเอาเอาทำแล้วและทำอยู่ก่อน
มีสิ่งไหนแบบไหนอย่างไรที่อยากจะให้ประชาชนได้เข้าใจในสิ่งที่ทำมาบ้างครับ
คราวนี้คือคือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ไอ้ทำแล้วคือก็อยากขอความเป็นธรรมก็แล้วกัน
ประชาชนก็อาจจะเห็นด้วยสายตาด้วยการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมทำไว้โดยเฉพาะอย่างเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเหล่านี้นะ
โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานในการขนส่งคมนาคมทางบกทางเรือทางอากาศนะทั้งหมดที่ผมทำไว้แล้วเนี่ย อันที่สองที่อยากให้เห็นว่าทำแล้วก็คือทำในเรื่องของการ พัฒนาในเรื่องของของดิจิตอลใช่ไหม
แต่คราวนี้บางอย่างมันต้องทำต่อจากสิ่งที่ทำไปแล้ว เช่น อ่า
สมมติยกอย่างง่ายๆเมื่อกี้ถนนหนทาง
เราทำเส้นเมนหลักไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเส้นเรือที่เหลือเนี่ย
มันอาจจะต้องมีการเชื่อมโยงอะไรอีกนิดหนึ่ง ต่อให้ไปถึงในพื้นที่อีกอันหนึ่งครับ
เพราะว่านี่นี่คือ คือโครงสร้างพื้นฐานเช่นในส่วนของอืม
ภาคต่อภาคใช่ไหมจังหวัดต่อจังหวัดใช่ไหม
เส้นทางที่ได้มาตรฐานนะนะ
แล้วมาเชื่อมโยงเพราะเส้นทางนี้คือเป็นจุดในการพัฒนา

แล้วจะใช้เส้นทางนี้ไปทำหากินยังไงก็ได้
ให้เขาเลือกใช้ได้นี่คือ โอกาสให้กับเขาทุกคน ครับ
นี่คือการทำต่อ เอ้ยทำแล้ว
แต่ทำแล้วมันยังไม่เสร็จมันต้องทำต่ออีกไง
เหมือนถนนหนทางคุณก็ต้องทำต่อ
อ่าใช่ฮะ ครับนั่นคือคำว่าทำต่อ แล้ว มันมีอีกหลายเรื่อง
เช่นการอะไรล่ะการ แก้ปัญหาการจัดการน้ำ
น้ำท่วมอุทกภัยภัยแล้งต่างๆเนี่ยมันต้องทำต่อ

ถ้าทำแล้วเสร็จแล้วใช้ได้แล้วแล้วหยุดแค่นี้นั่นก็จบได้
แต่อะไรที่ยังไม่ได้ต้องทำต่อไงทุกเรื่องที่ทำเนี่ยมันต้องทำแบบนี้
แล้วจริงๆแล้วก็ ทำแล้วทำอยู่ทำอยู่คือยังต้องยังไม่เสร็จ
แต่มันใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ ใช่ไหมหลายอย่างที่มันใกล้จะเสร็จแล้ว
ที่ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว ทำต่อ
เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้มาต่อกับอันนี้เข้าใจไหมต่อกับเส้นอันแรก

เพราะเราต้อง ดูแลคนทั้งประเทศเจ็ดสิบล้านนะเธอ ครับฮะ

คือมันมีคนทั้งรายได้สูงรายได้ปานกลางรายได้น้อย

รัฐบาลต้องหามาตรการที่เหมาะสมในการช่วยเหลือเขาอะไรเขา
และให้เขาสามารถที่จะสร้างตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นมาได้
ถ้าการให้ความรู้การถ่ายทอดเทคโนโลยี
การสนับสนุนในส่วนที่จะทำยังไงให้รายได้เขาสูงขึ้น

เพราะถ้าส่วนต่างการต้นทุนการผลิตยังสูงอยู่
แล้วราคาขายข้างนอกมันมันราคามันตกเนี่ย จะทำยังไง ครับ

คือลดราคา ต้นทุนให้ให้มากที่สุด

ถ้าเรามองปลายทางกันเดียวบางทีเรามีปัญหาพอสมควร
เพราะมันมันกลไกตลาดมันมันควบคุมยาก ใช่ไหม ครับ
แล้วก็หลายประเทศก็เป็นประเทศเกษตรกรรมเหมือนเรา

เราดำราคาลงไม่ได้เขาก็ไม่ซื้อเราไง

นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมต้องทำต่อ

การค้าขายการลงทุนในแง่ของคมนาคม เรื่องน้ำอย่างที่ท่านนายกบอก อืม
หรือว่าเรื่องของเกษตรกรต่างๆเนี่ย
ปัญหาไหนที่ที่ท่านรู้สึกว่าห่วงแล้วก็อยากจะทำต่อจริง ๆ มัน
มันปล่อยไว้ไม่ได้มันมันต้องสานต่อจริงๆ
คือทั้งหมดที่ว่ามาทั้งหมด สามสี่ อย่างอะ
เรื่องของงานโครงสร้างใช่ไหมโครงสร้างเสร็จแล้วมันก็ต้องมีคนที่เข้ามาได้ประโยชน์จากโครงสร้างเหล่านี้
นะรายได้สูงรายได้ปานกลางรายได้น้อย
ครับ เข้าใจไหม มันต้องปรับตั้งแต่วิธีการตั้งแต่ต้นตั้งแต่เรื่องของการผลิต
การแปรรูปการจำหน่ายรัฐบาลต้องช่วยเขาไง
เพื่อให้เพิ่มมูลค่าของสินค้าเหล่านั้นให้มากยิ่งขึ้น
ทั้งที่เราเป็นประเทศที่ ประเทศเกษตรกรรมอะนะ
หารเพื่อสุขภาพใช่ไหม สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องทำต่อมากที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม เออเราจึงขับเคลื่อนไปในเวทีหลายเวทีด้วยกัน ครับ สิ่งแวดล้อมเหรอ

มันมีรายละเอียดปลีกย่อยข้างในมากมายนะเรากำลัง เริ่มต้นตรงนี้แล้วเราก็เริ่มมาหลายอย่าง ครับ
อีกหลายอย่างเราต้องทำต่อ นี่คือทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเราเป็นประเทศหนึ่งที่รักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ผมก็บอก เสมอว่า ไม่ว่าประเทศใดก็ตามอยู่ในโลกใบเดียวกันวันนี้โลกใบเดียวกัน ครับ
อากาศเกิดมันถึงกันหมดน้ำมันก็ถึงกันหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีส่วนร่วมในการที่จะพิทักษ์โลกของเรา
นะก็ คงได้ยินกันบ้างแล้วล่ะโลกแห่งความวุ่นวายโลกแห่งความไม่แน่นอนโลกแห่งความผันผันผวนครับ
ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการคลังเรื่องของประชาชนเรื่องของ รายได้ต่าง อ่า
ทั้งหมดมันพร้อมที่จะพลิกไปพลิกมาตลอด เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรล่ะ
เรื่องของ ภูมิศาสตร์โลกด้วย ทุกคนก็พอจะทราบอยู่แล้วผมก็ไม่อยากจะพูดตรงโน้นอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องเตรียมความพร้อมเราต้องต้องร่วมกันทำ ครับ
แล้วผมก็บอกว่า อืม ถ้าผมสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศได้ ถึงแม้จะสองปีก็เอาเถอะ เอาผมก็จะทำให้
แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนใช่ไหมล่ะว่าเขาจะยอมรับผมได้หรือเปล่า
แต่ก็อยากให้ขอไปทำนิดนึงกลับไปย้อนดูว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้าง ผมไม่อาจจะ อะไรล่ะ ไปคุยโตโอ้อวดอะไรให้ให้ทุกคนแหมนายกเก่ง
สามารถผมไม่ใช่แบบนั้น ผมอยากให้ทุกคนไป เอาตาดู เอาสึกที่ว่าได้ได้ใช้อะไรสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำที่ผมทำมาให้เนี่ยผมทำไม่ทำคนเดียว สิ่งที่ผมบริหารมาตลอดเนี่ยผมฟังคนนะ
ผมฟังไม่ว่าจะสื่อไม่ว่าจะประชาชนไม่ว่าจะโซเชียลไม่ว่าจะ อะไรนะ
ใครว่าอะไรนะผมฟังหมด เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมต้องประมวลทุกคน
จะบอกผมไม่ฟังใครไม่ได้นะและผมต้องมาเทียบกับหลักการทั้งหมดกฎหมายทั้งหมดที่มีอยู่
แล้วผมก็มาหาวิธีการว่าจะทำยังไงให้มันทำได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือความเห็นประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ครับ
ใช่ไหมจะทำอะไรแล้วแต่ก็ต้องรับฟังความคิดเห็นหมดแหละ นะไม่ว่าจะทำถนนหนทางจะสร้างอะไรสักอย่าง
มันก็ต้องผ่านความเห็นประชาชนใช่ไหม ถ้าไม่ผ่านมันก็ทำไม่ได้ ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ทุบอะไรใครเลยไม่ใช่อำนาจไปกดดันใครเลย
ที่สร้างมาได้ทั้งหมด แปดปีมาเนี่ยผมไม่ได้บังคับใครนะ
นั่นคือประชาธิปไตยใช่ไหมล่ะ จะบอกว่าผมผมมีอำนาจใช้อำนาจอย่างเดียวไม่ใช่
ผมไม่ไม่เคยคิดว่าผมมีอำนาจเลยนะ อืม อยู่ที่ความร่วมมือเท่านั้นแหละ ผมก็คิดแค่นี้

เนี่ยมันถึงจะจัดลำดับความเร่งด่วนของงานให้ได้
บางทีเห็นคอมเมนต์มาอ่า
ตำหนิวิพากษ์วิจารณ์อย่างนู้นอย่างนั้นเสียกำลังใจหมดกำลังใจบ้างไหมฮะ
ก็ถ้าเสียกำลังใจผมคงเลิกไปนานแล้วล่ะ
วันนี้ผมก็ถือว่าประเทศชาติต้องมาก่อนเสมอไง
คือใจผมเป็นอย่างนี้มาตลอดชีวิตน่ะผมเป็นทหารมาเกือบทั้งชีวิตใช่ไหมครับ
แล้วก็ผมก็ทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย

ก็ยังยังยังให้ความสำคัญกับ สามสิ่ง ครับ
ซึ่งนี่คือประเทศไทยไม่เหมือนที่อื่นในโลกใบนี้
เขาไม่มีเหมือนเราหรอก เราทำไมต้องทำลายสิ่งดีๆอะ ครับ
ใช่ไหมแกนหลักของประเทศต้องทำลายอะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อง
สิ่งสำคัญคือเราต้องทำให้ความคิดทุกอย่างเนี่ยมันสู่การปฏิบัติได้ ครับ
ไม่ใช่พูดอะไรก็ก็ทะเลาะกันไปหมดทุกเรื่อง
ผมว่ามันไม่ใช่เวลาตอนนี้แล้วล่ะโลกมันกำลังผันผวนอยู่
ใช่ไหมเศรษฐกิจโลกก็เป็นปัญหาไอ้นี่ก็เป็นปัญหาอะไรแบบ
แล้วผมคิดว่าผมไม่รู้อะผมก็รู้แต่ผมต้องพยายาม ให้ดีที่สุด
อืม ใช่ไหมให้ทุกคนเขายอมรับแต่ที่เขาทำวันนี้
จะบอกให้คนทั้งเรื่องพอใจอย่างเดียวเหรอแล้วตรงกลางทำไงข้างบนทำไง
ในเมื่อถ้าสมมติว่า นักธุรกิจเขาลงทุนไม่ได้
หรือใครมาลงทุนบ้านเราไม่ได้ แล้วรายได้เราจะมาจากไหน
เราก็ต้องหาวิธีการให้เข้ามาให้ได้โดยจะต้องจะต้องถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ไม่ไม่ให้เขามาอะไรเอาทรัพยากรเราไปใช้ให้มากจนเกินไปทำนองเนี้ย
ท่านนายกครับผมผมขออนุญาตพักครู่เดียว
ช่วงหน้ากลับมาเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอยากฟัง ที่ ท่านนายกที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่า จะขอทำต่อแต่ มีเวลาแค่สองปีเอง ถ้าได้เป็นนายกจะอยู่ได้แค่สองปี โมเดลตรงนี้เนี่ยแล้วจะยังไงต่อแล้วใครจะสานต่อด้วยนะฮะ พักกันครู่เดียวฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามเปิดปากกับภาคภูมิกันต่อนะครับผมอยู่กับบุคคลที่คนไทยทั้งประเทศอยากฟังมากๆในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานต่างๆนะครับและคุยกันต่อเลยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งณขณะนี้คงต้องถามต่อในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ
นะครับ เรื่องของการทำต่อ ทำต่อเนี่ย เป็นนายกได้อีกสองปีถ้าพลเอกประยุทธ์ท่านได้เป็นนายกต่อก็จะครบแปดปีตรงนั้นนะฮะ ทีนี้คำว่าทำต่อแล้วทำต่ออีกสองปีตรงนี้เนี่ยท่านจะ บอกกับประชาชนหรือว่าอธิบายประชาชนเข้าใจได้ยังไงว่าในสองปีนี้จะยังไงต่อทำได้เสร็จไหมสำเร็จหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นอีกสองปีต่อไปในวาระของสภา

พอไหมผมคิดว่าน่าจะพอคือทำต่อในสิ่งที่มันยังไม่จบไงสิ่งที่ต้องแก้ปัญหาไม่ว่าจะเรื่องของกฎหมายเรื่องของอุปสรรคอะไรต่างเยอะแยะไปหมดแล้วก็ในเรื่องของการปรับโครงสร้างของของระดับถัดรากให้เขามีพอใช้พอกินพอใช้ไม่เป็นหนี้สินต่างตรงนี้ครับคือผมต้องทำทั้งสามระดับไงเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันเริ่มไปแล้วล่ะแต่มันยังอยู่
ขั้นตอนที่ต้องทำตรงนี้ กติกากฎหมายระเบียบต่างที่ต้องปรับอยู่ไงแต่ต้องปรับให้เป็นไปตาม เขาเรียกอะไรล่ะ ตาม การเปลี่ยนแปลงของโลกไง ของเศรษฐกิจต่างๆมันมีหลายหลายหลายภูมิภาคด้วยกันใช่ไหม วันนี้สิ่งที่เราทำอะถ้าเราจะทำอะไรเพื่อคนที่มีรายได้น้อยเราต้องทำให้ประเทศเรามีรายได้สูงขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นผมก็ต้องดูตรงนี้ด้วยว่าเออวันนี้เราดูว่า เราจะเดินหน้าเชิงรุกอย่างไรสอง
ที่เหลือเนี่ยใช่ไหม สองปีที่ผมอยู่นะ เดี๋ยวผมจะพูดต่อว่าได้สองแล้วหลังจากผมสองปีแล้วจะมีใคร ทำต่อใช่ไหม วันนี้ก็อุตสาหกรรมใหม่ที่เราทำอยู่วันนี้ไงมี การลงทุนมากมายเพิ่มขึ้นเยอะ เพราะว่าเขาเห็นว่าประเทศไทยนี่เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ศูนย์กลางอาเซียนครับฮะ อ่า ครับ
อย่างเดิมเจ็ดอย่างใหม่ อันนี้ต้องไปตามดูแล้วกันนะ อันนี้เพื่อจะเพิ่มรายได้ของประเทศของเราในเรื่องการลงทุนต่างๆเหล่านี้ครับ
มีทั้งในเรื่องของ อี วี ด้วยใช่ไหมเรื่องที่เกี่ยวอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมากมาย
ในเรื่องของเราบอกแล้วไงทำเรื่องของทางพื้นฐานและรวมทั้งดิจิทัลด้วย
แล้วประโยชน์ที่จะได้จากดิจิทัล และอีกอันหนึงก็คือเราเน้นเรื่องการวิจัยและพัฒนา
เห็นว่าทางกระทรวงอวทางไหนก็รับนโยบายผมไปก็ทำอีกหลายอย่าง
เราเดินหน้าไปไกลมากนะ วันนี้ก็มีการพูดคุยในเรื่องของโน่นดาวเทียม
ในเรื่องของ อะไร อวกาศมันเกิดโน่นแล้วนะก็จะร่วมมือกับหลายประเทศอยู่ในขณะนี้
เราไม่ใช่แบบเดิมแล้วเราต้องมองโลกภายนอกด้วยเพราะฉะนั้น อี ซี
ถูกไหมล่ะ วันนี้การลงทุนต่างก็พอควรแล้วมากขึ้นพอควร
ถ้ามันได้มีผลสำเร็จมามันจะมีรายได้เพิ่มอีกมากมายตรงนี้
สำคัญที่สุด วันหน้าโลกเราจะต้องไปสู่พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นมากขึ้นเพราะแก้ปัญหาโลกร้อนใ ช่ไหม โลกร้อนแล้ววันนี้เราก็ต้องรับผิดชอบในฐานะเป็นประชาคมโลกด้วยไงเราต้องทำตรงนี้ต่อไงถ้าไม่ทำต่อมันก็ไม่จบไง เราร่าง ครับอืม
แผนยุทธศาสตร์ไปหมดแล้วเรากำลังเดินหน้า step แรก step ที่หนึ่งมันคา step ที่สองบางอันมันคา step ที่สามนำ สู่การปฏิบัติเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็คิดว่าผมจะทำตรงนี้ให้มากที่สุดในสองปีที่มีอยู่ อ่า
แล้วจากนั้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่หรือใครคนใหม่เข้ามาบริหารก็แล้วแต่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าความสำคัญของผมก็คือว่า
เราประเทศไทยที่มันเดินได้แบบนี้เพราะเรามียุทธศาสตร์ของเรา
มันจะได้ควบคุมในเรื่องของการลงทุนพวกนี้มันเกิดความต่อเนื่อง
ไม่ใช่เป๋ไปเป๋มาแต่ในเรื่องของการดูแลประชาชนเราต้องทำให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ในส่วนของประชาชนเนี่ยผมเห็นว่ารายได้เขาน้อยใช่ไหม
เราก็ไปดูเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องอะไรของเขา
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือทำยังไงให้เศรษฐกิจฐานรากมันดีขึ้น
ให้เกิดเงินหมุนเวียนในในท้องถิ่นให้มากขึ้น
ว่าเออรัฐบาลที่ผ่านมา
บ้างก็ปล่อยเขาเถอะแต่วันหน้าเขาเขาก็คงจะดีขึ้นทั้งหมด แล้วก็สิ่งที่เราต้องแก้คือในเรื่องของ
หนี้ครัวเรือน วันนี้เราก็แก้มันถูกวิธีนะ อืม ครับ
คำว่าหนี้ครัวเรือนมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงใช่ไหม
มันมีหนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นหนี้เท่านั้นนี้หารตัวเลข
อย่างนี้ไม่ได้ ใช่ไหม เพราะว่าทั้งหมดคำว่าหนี้เนี่ย
มันจะมีหนี้ที่มีมูลค่า กับหนี้ที่ไม่มีมูลค่า ครับ
ใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นมันก็มีหนี้มันอยู่นี่ธรรมดาของของคนนะนะ
ก็อยากได้อยากนี้อยากซื้ออยากอะไรต่างใช่ไหม
แต่บางอย่างอีกอันก็คือว่า อืมหนี้ที่มีมูลค่าในจำนวนที่ว่าเป็นหนี้น่ะ
เขามีรถใช้มี บ้านผ่อน พวกนี้มันมันมีมูลค่านะ อ่า ครับ
ไม่ใช่เออไปใช้จ่ายทั่วไปอันนี้ก็ต้องยอมรับสังคมเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมแต่ทำไงให้พ่อแม่ผู้ปกครองเขามีรายได้ขึ้นล่ะ
ดูแลลูกเขาในความต้องการของลูกเขาได้แต่พอสมควร
นะ เราคิดอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งก็เราก็ต้องดูเศรษฐกิจฐานรากใช่ไหม ครับ
ประกอบไปด้วยวิสาหกิจชุมชนซึ่งผมก็เน้นเรื่องวิสาหกิจชุมชนไปแล้วไง
ครับ ถ้าเราทำตรงนี้ได้ต่อได้มันก็จะดีขึ้นโครงการเที่ยวด้วยกันอะไรกัน
ผมก็จะสานต่อเรื่องเหล่านี้ถ้าผมได้เป็นนะ ครับ
ผมได้เป็นรัฐบาล ถ้าอะไรที่มันดีๆผมก็ทำต่อนะ
ทำต่อตรงนี้คือทำต่อนะ ให้มันเพิ่มมูลค่าเพิ่มอะไรมากขึ้นครับ
ประชาชนมีความสุขมากขึ้น ในเรื่องของสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เพราะเรื่องการลงทุนความไว้วางใจเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน
ผมใช้คำว่านโยบายของเรา วันต่อไปของเราก็คือว่า
เราต้องเป็นเขาเรียกอะไรความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์
แบ่งปันผลประโยชน์ แล้วเป็นธรรม ใช่ไหมต่างคนต่างครับ
เฉพาะทางบ้างอะไรบ้างพุ่งเป้าตรงนี้บ้างตรงบ้างส่งเสริมตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ย ถ้าวางไปทั้งหมดมันก็ไม่ได้อะไรขึ้น
มาหรอกมันก็หมดไปเปล่าๆอะมันก็รายได้เข้าประเทศมันก็น้อย
ต้องดูตรงนี้ แล้วก็ดูว่าทำยังไงจังหวัดที่อยู่ท้ายตารางทำให้เขาดีขึ้น
ผมมีเจ็ดสิบหกจังหวัดอะคุณไปดูรายได้สิ มันต้องดูจากตัวเลขพวกนี้ด้วย
แล้วจะบริหารยังไงทุกภาคเป็นยังไงภาคนี้อ่อนกว่าภาคนี้แข็งแรง
ทั้งที่มีศักยภาพทำไมเราเอาศักยภาพเขาขึ้นมาล่ะใช่ไหม
อีกการคือเรื่องความระหว่างประเทศที่ผมคิดว่า ผมจะสานต่อ
ผมก็ทราบว่าเริ่มมาแล้วนะจากซาอุดีอาระเบียก็ก็ถือว่าโอเค
เพราะว่าเป็นประเทศที่มีความสำคัญใน กลุ่มประเทศเหล่านั้นครับ
ผมกำหนดไว้แล้วว่าเราจะต้องวางแผนว่าเราจะเดินหน้าประเทศอย่างไร
ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราต้องดูกลุ่มสิ
กลุ่มตลาดเดิมตลาดเก่าตลาดใหม่ตลาดที่เราไม่เคยเดินเลย
เพราะวันนี้มันแข่งกันขัดกันบ้างในตลาดพวกนี้
กลุ่มประเทศมุสลิมกลุ่มอะไรดูที่จะเดินตลาดแบบนี้ยังไง มันเป็
ตลาดทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมเราก็ต้องหาสินค้าหาผลิตภัณฑ์ที่ที่จะสามารถคุยเขาได้
เราก็เป็นธรรมกับเขาไม่ใช่เราจะคิดจะขายอย่างเดียว
เราก็จำเป็นต้องแลกเปลี่ยนเขาบ้างทั้งนี้เพื่อให้เกิดความมา
แล้วแมสมันก็จะเกิดขึ้น เราต้องสร้างตลาดให้มากกว่าเดิม ครับ
สร้างมูลค่าให้สินค้าเรามากกว่าเดิมใช่ไหมเรามีศักยภาพเยอะแยะมันได้มันก็แข่งขันกันมากขึ้น
ผมก็เตือนบอกว่าวันหน้าเราก็จะทำเรื่องสินค้าสุขภาพให้มากขึ้น
ต่อไปก็รับโชคมาแล้วกันใครจะเป็นก็สุดแล้วแต่

เดี๋ยวผมจะถามเรื่องเรื่องรัฐบาลต่อไปที่ท่านบอกนะฮะ
ทีนี้แน่นอนว่ามีคนถามครับ
พอพลเอกประยุทธ์บอกว่าทำแล้วทำอยู่

แล้วทำไมแปดปีที่ผ่านมาไม่ทำให้เสร็จ

มันไม่ใช่ง่ายนะที่ผมทำมาแล้วเนี่ย ถ้าจะบอก
ผมถามว่าก่อนหน้านั้นมันเสร็จไหม อืม

ถ้าย้อนไปถึงแปดปีก่อนด้วยอย่างนั้นใช่ไหม ก่อนแปด

ถ้ามาดูแปดปีตรงนี้ท่านก็ต้องต้องมองด้วยตา
แล้วก็สัมผัสด้วยด้วยการใช้ประโยชน์

กำลังสร้างบ้านให้มันใหญ่ขึ้น ครับ

ปีถ้าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกต่อบ้านเสร็จไหมฮะ คิดว่าบ้านเสร็จ
ก็ใกล้เสร็จอะนะถ้าไม่เสร็จก็ใกล้เสร็จอะมันก็ถ้าคนต่อก็ทำไป
ก็ต้องมี คนมามา รับช่วง ต่ออีก ก็ต้องทำมาทำต่ออีกมาทำต่ออีก นี่คือสิ่งที่ ควรจะคิดเหมือนกันนะ
คือ ทำแล้วทำอยู่ทำต่อถ้าใครไม่เคยทำคิดไม่ออก
คน คนคนที่จะทำต่อคือก็คือ จริงไหมล่ะ ใครก็ได้ประชาชนเลือกมาสิ
เราก็มีอยู่แล้วอะวันนี้ ที่ผมอยู่เนี่ยเพราะว่าอืม ก็ครับ
มีคนมาถามผมอะไรผมว่าเอ้ยผมจะทำอะไรต่อไหมอะไรแบบ
ผมก็ต้องดูนะ
ชาติ อืมต้องให้เครดิตเขาด้วยนะ ครับ

ผมก็มองว่าแนวคิดก็ตรงกับเราเนอะ

ท่านทิ้งมาตรงนี้แหมผมเชื่อว่าท่านท่านผู้ชมหลายท่านก็อยากทราบ
ทำไมต้องเป็นรวมไทยสร้างชาติ เดี๋ยวพักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับ
วันนี้ผมได้คุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับทุกผู้ชมครับ
ปัจจุบันท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
ท่านครับคงต้องเรียนถามนะครับว่าทำไม พลเอกประยุทธ์ถึงมา
ร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติได้ฮะ
เพราะอันหนึ่งก็คือว่าอุดมการณ์เราเหมือนกัน
คำว่าเหมือนกัน คือการที่ผมจะตัดสินใจไปอยู่กับใคร
ผมต้องดูอุดมการณ์ของแต่ละพรรคเขาก่อนนะ
แต่ก็เท่าที่ผมสัมผัสมาเขาก็มีอุดมการณ์เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ เหมือนกัน
ครับ เหมือนกับหัวใจของผมวันนี้
เพราะผมต้องต้องต้องอะไรล่ะ
ดำรงความ เขาเรียกว่าแกนหลักของประเทศ

เพราะนี่คือความแตกต่างที่เรามีจากหลายๆประเทศนะ
เราก็เป็นส่วนที่เราอยู่กันมายาวนาน
ตั้งแต่บรรพบุรุษของเรามาถึงวันนี้นะ
ก็จะต้องจะต้องเนี่ยทำให้ประเทศไทยเจริญมาถึงวันนี้ได้ไง
แล้วก็ด้วยเขาเรียกอะไรมีความมั่นคง ครับ

อย่าลืมอดีต ถ้าลืมอดีตมันก็ทำปัจจุบันไม่ได้
แล้วมันก็ไม่มีอนาคตไปไปข้างหน้า
เพราะการทำวันนี้คืออะไรคือประวัติศาสตร์ ของวันข้างหน้า
ถูกไหมนี่คำว่าทำต่อเนี่ย
ทำต่อนี่คือโน่นนะ ไปอนาคตนั่นนะนะ ครับ
ทำอยู่ที่คือปัจจุบันนะ ทำแล้วนี่คืออดีตนะ อืม
นี่คือผมทำอดีตปัจจุบันสู่อนาคตด้วย
นะ อาจจะไม่ใช่สร้างบ้านหลังใหม่ทั้งหมด
บางอันต้องต่อเติมบ้านให้เขาปรับปรุงพัฒนาบ้านให้เขาแข็งแรงขึ้น
ใช่ไหมบ้านในพื้นที่ริมคลองริมไหนผมก็ทำหมดอะ
ผมเห็นว่าต้องทำอะนะแต่วันข้างหน้า

ปัญหาอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างแล้วเราจะทำไงต่อแล้วผม
ก็ คณะทำงานผมก็ว่ามาปรึกษากันวันหน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ย

คุยกันแบบนี้ ว่าท่านต้องทำแบบนี้ใช่ไหมเออพอคุยกันตรงกันได้
เคมีมันเริ่มตรงกันแล้วไง ผมก็ตัดสินใจแค่นั้นเองเนาะ
คุณพิรพันธ์เคยเคยมาคุยกับผมในรายการนั่งคุยกันอย่างนี้ฮะ
ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย คุณพีระพันธุ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าความจริงแล้วตั้งพรรคไว้ก่อนแล้วด้วยซ้ำ
ยังไม่ได้ไปไหนดิ ผมอยู่ของผมอยู่แล้วอะผมก็อยู่ของผมผมก็ทำงานของผมไปอย่างเดียว
นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือว่า ผมคิดแต่เพียงแต่ว่าประเทศไทยมันจะเดินหน้าต่อไปได้เนี่ย
ต้องรวมไทยสร้างชาติ รวมไทยไปด้วยกันในการสร้างชาติของเรามั่นคงแข็งแรงขึ้น
แล้วรัฐทำคนเดียวไม่ได้ใครก็ทำไม่ได้ จะใครเป็นนายกก็แล้วแต่ทำไม่ได้หรอกคนเดียว
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือสำคัญว่าเราต้องรวมไทย สร้างชาติใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่คือคือ อะไร ของพรรคอยู่แล้ว คติพจน์ของพรรคเขาอยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคืออีกเรื่องหนึ่งผมเข้าใจว่าจะถามผมเองรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยนะ
ในการร่างรัฐธรรมนูญสมัยที่แล้วผมก็ไม่เคยคุยกับคนร่างรัฐธรรมนูญสักคำเลย
เขาร่างกันมาก็ตามนั้นผม สั่งเขาไม่ได้ อ่า
จะสั่งให้เอื้อประโยชน์ใครก็ไม่ได้
ใช่ไหมล่ะเออจะทำเพื่อใครยังไงได้ไงเรา ผมผม อืม
ใช่ไหมเออ ท่านท่านถามเหมือนรู้ใจ
พรรครวมไทยสร้างชาติได้เป็นรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายก
เชื่อว่าไอ้ขั้วการเมืองต่างๆความขัดแย้งต่างๆพวกนี้
มันมัน มันก็จะสามารถที่ จะจะ เบาบางลงได้ มันก็ ถ้า ถ้า
สมมติว่าได้เป็นแบบนั้นมันก็มารับอาสมอยู่แล้วล่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็รัฐบาลผสมไม่ใช่เหรอสี่ ปีหลัง ที่เขา ทำมาเนี่ย รัฐบาลอ่า อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ

แล้วมันก็เกิดงานมั้ยล่ะเกิด

เพราะฉะนั้นรัฐบาลหน้า ก็ต้องทำทำแบบนี้
ผมคิดว่านะแล้วอาจจะมีใหม่ๆเพิ่มเติมมา

ท่านตั้งเป้าและคาดหวังมากน้อยขนาดไหนว่าท่านจะต้องได้ได้เป็นนายกได้ทำต่อ อืม

ถ้าไม่อยู่ไม่ได้รับเรื่องอะไรมันก็ไม่ได้ทำอะไรสิ
แล้วเราก็เราก็ไม่สามารถจะกำหนดได้ว่าเอ๊ะ มันจะช่วยกันชักนำไปทางไหนกันก็ไม่รู้กันนะ
ผมคิดว่าเนาะ
ท่านบอกต้องสร้างความหวังให้กับพรรคใช่ไหมฮะ
ผมเลยไม่กล้าถามเลยว่าสมมุติถ้าเกิดไม่ได้ทำต่อ

ผมเคารพในการตัดสินใจของประชาชนทุกคนนะ
ผมถือว่านี่คือคือคนไทย ครับ

ก็คือชาติศาสนาพระกษัตริย์ เราต้องช่วยกันนำพาประเทศไทยไปในสู่ที่ปลอดภัยเนาะ ครับ
แล้วเจริญเติบโตสร้างบ้านหลังใหม่ไปด้วยกัน นะหรือต่อเติมบ้านหลังเก่าให้แข็งแรงขึ้นไปด้วยกัน ครับ
เพราะเรามีทั้งบ้านเก่าบ้านใหม่บ้านที่เล็กเกินไปบ้านที่ขยายให้ครอบครัวโตขึ้นอะไรเหล่านี้
นี่คือสิ่งหน้าที่ของรัฐบาลต้องทำตรงนี้ ขณะเดียวกันก็ต้องก็ต้องสร้างเขาเรียกอะไรล่ะให้ประเทศด้วยนะประเทศ ครับ
เพราะฉะนั้นรายได้ต่างๆสำคัญที่สุดในการที่จะทำที่ผมพูดเนี่ย เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราก็ทำได้
เราก็มีงบประมาณเท่าคล้ายๆเขานั่นแหละ แต่ผมก็ทำได้ไงใช่ไหมแล้วคราวเดียวเราผ่านนั้นอีกอะ
หลายประเทศก็ยังการท่องเที่ยวก็ยังไม่ดีเศรษฐกิจการค้าก็ไม่ดีมาเจอภูมิศาสตร์ขัดแย้งเข้าไปอีก
มันจะดีขึ้นไหมล่ะไม่มีทางเลยนะแล้วตอนนี้ประเทศต่างๆก็มากันเยอะแยะ
นะซึ่งเจ้าชายก็มีการพบปะหารือกับผมนะประเทศต่อประเทศนะ
ไม่ได้มีอะไรส่วนตัว เราก็ได้สานต่อความสัมพันธ์ที่เว้นมาสามสิบสองปี ครับ
ต่อไปให้ได้นี่คือทำต่อนะ แล้วอะไรก็ทำใหม่ที่ไป ครับ
ไปประเทศโน้นประเทศนี้ก็ไปต่อที่ใช่ไหม
อย่างระมัดระวังด้วยนะ ต้องระวังความสมดุลด้วยนะ ครับ
ในภูมิภาคเด้อใช่ไหม

ล้านคะแนนเสียงได้สำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่จะ
ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในในส่วนนี้มีอะไรอยากฝากถึงถึง
ก็อยากให้น้องๆหรือหลานๆอะไรก็แล้วแต่ที่มีสิทธิเลือกตั้ง
ต้องต้องคิดไข้ครวญให้ดีนะจะตัดสินใจต่างก็แล้วแต่นะ
ผมรู้ว่าวันนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะ แล้วเด็กรุ่นใหม่ก็ครับ
มีความคิดที่หลากหลาย วันนี้เรามี
อาจจะเกิดมาไม่ทันอะสมัยก่อนที่มันบ้านเมืองมันไม่ใช่แบบนี้ไง ครับ
นี่หลายคนก็เกิดมาในฐานะที่มันมีพร้อมอยู่แล้ว
ก็คิดว่าจะดีกว่า คือไม่ผิดอะ แต่จะต้องถูกวิธีนะ
เราว่านะ ถ้าสมมติอยากได้อะไรที่ดีกว่า
มันก็ต้องสร้างสารต่อกันไปให้ได้ ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล
ก็ทำในสิ่งที่ดีที่งามไปแล้วสานต่อไป

เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนด้วยช่วยกันคิดอย่า
อย่าไปอะไรคิดในทางที่มันมันไม่ใช่อะ
เพราะวันนี้เราห้ามโซเชียลไม่ได้ใช่ไหม

ผมไม่ต้องการไปสั่งไม่ต้องการไปครอบงำใครทั้ง
แต่ผมถามว่าให้มองด้วยความเป็นจริงและข้อเท็จจริงว่าอะไรมัน อะไรมันเปลี่ยนแปลงไป

ทั้ง ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอะเนาะ ครับ

ในประเทศที่ ไร้ขื่อแปไม่มีกฎหมาย ไม่มีครอบครัว

ใช่ไหมอืมนะ
ทำงานการเมืองมาแปดปีเหนื่อยเหนื่อยไหมฮะหลังจาก ก็

ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้อยากทำอยู่แล้วนะ แม้กระ อืม

คนที่มีอายุพอๆกับผมหรือก่อนก่อนกับผม

เว้นแต่ที่เยาวชนที่โตขึ้นมาเขาอาจจะไม่ทันตรงนั้น

ครับมีอะไรอยากฝากบอกถึงประชาชนที่

ชนขอบคุณพี่น้อง พ่อแม่ ปู่ย่าตายายแล้วแต่ทั้งหมดอะคือนี่คือคนไทย
เราเป็นประเทศที่พร้อมที่จะเจริญเติบโตขึ้น
ในอนาคตอันใกล้นี้ในทุกมิตินะสิ่งสำคัญ
ไม่แตกแยกไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน
แล้วที่มาสุดเรามีชื่อเสียงในโลกใบนี้คืออะไร ยิ้มสยาม ครับ
ถึงแม้ว่าผมจะยิ้มน้อยหน่อยก็ เพราะบางทีมันเครียดนะ

ไม่คนดูหรอกผมเป็น คนคุยสนุก ไม่เป็นคนไม่ได้เครียดอะไรเลยความจริงแล้ว

แต่พอถึงเวลางานผมเอาจริงเอาจังนั่นเองบางทีมันก็
บางทีก็ทำให้อะไรล่ะความอดทนมันลดลงอะ

ใครจะเขียนอะไรมาว่าผมก็โอเคก็ว่าไป
แต่แต่อะไรผมผมก็ฟังได้

นี่คือผมฟังเสียงทุกคนใช่ไหม

ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงครับที่ได้มาพูดคุยกัน

ในตำแหน่งของนายกที่ผ่านมา
และการทำงานที่จะมีในช่วงต่อไป

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ
นอกจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว
ยังมีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
เป็นแคนดิเดตนายรัฐมนตรีของพรรคอีกท่านหนึ่งด้วย
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับบ่ายสามครึ่งครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมิครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับท่านครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง